ดูที่สงขลาหาดใหญ่ค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบ ปี คือเรื่องนี้ก็ต้องมองทั้งสองฝั่งแล้วดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คือมีหนุ่มเทคนิครุ่นน้องหลอกถ่ายคลิปโป๊แล้วก็แบล็กเมย์นะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาบอกว่า ลุงเนี่ยออกมาเปิดเผยบอกว่าไม่ได้แบล็กมงแบล็กเมย์อะไฮะ รหรอกค่ะ ที่ออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยอยาก

ถ่ายภาพถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ในเวลาต่อมาเนี่ยน้องนิดเนี่ยก็คบกับโพชิประมาณปีนึงก็เลิกกันโฮชิมีแฟนใหม่แล้วชอบทำร้ายร่างกายเธอเธอว่าอย่างนั้นหลังจากนั้นต่อมาโฮชิบอกกลับมาคบกันเถอะไม่งั้นจะเอาคลิปกับรูปที่ถ่ายเอาไว้ประจานให้ทั่วไม่ให้มีที่ยืนในสังคมแต่ว่าเธอบอกเธอไม่ไปแล้วกลัวถูกทำร้ายก็ปรากฏว่า

กลับมาคบเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าหนูกลับไปคบใช่ไหมเขาจะพร้อมปรับตัวถึงหนูบอกว่าหนูไม่อยากกลับไปแล้วกลับไปก็ให้ถูกทำร้ายแบบเนี้ย ค่ะแล้วก็ ทีนี้เขาก็บอกว่า ถ้าหนูไม่ออกไปเจอเขาเขาเขาจะโพสต์ลงโซเชียลให้ทุกคนเห็นหรือว่าให้อายสังคมแบบไม่มีที่ยืนเลยค่ะ อือฮึ ทีนี้ นี่ก็คือในมุมของน้องนิดนะคะที่เรื่องนี้เป็นประเด็นขึ้นมาแต่ปรากฏว่าลุงของโฮชิวันนี้ที่ไปให้ปากคำที่สภ.หาดใหญ่บอกว่าอยากจะเคลียร์
จบจบไปค่ะนะคะเรื่องคลิปเนี่ยไม่รู้นะรู้อย่างเดียวลุงบอกว่าน้องนิดอยากได้โฮชิเป็นแฟนถาวร นะคะแต่ลุงอะห้ามเพราะว่ายังเรียนอยู่ ลุงบอกแบบนี้ค่ะส่วนเรื่องประทัดลุงบอกว่าเขาหยอกเล่นกันแบบนี้ประจำน้องนิดเป็นคนโทรหาหลานให้ออกไปหาตอนห้าทุ่มลุงบอกไม่อยากพูดอะไรมาก ประเด็นที่ว่าน้องน้องน้องน้องน้องโยชิเนี่ยเขามีการถ่ายคลิป

ตรงนี้เราเราพอเรารู้เรื่องคลิปแล้วเนี่ยเราได้มีการพูดคุยกับทางผู้เสียหายไหมครับตรงนี้ เขาไม่เคยคุยกับผมเลย ผมรู้เดี๋ยวเรื่องนี้มันจางผมก็อยากมาคุยเขาไม่คุยด้วย เรื่องข้อคิดเห็นเรื่องความรู้สึกก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก็คงให้ตำรวจต้องตรวจสอบ แล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ ครับ ก็